เรารายงานสดไป สาม จุดเมื่อสักครู่นี้
ทุกจุดนี้ก็เผชิญกับปัญหาฝนตกต่อเนื่อง
แล้วก็น้ำระลอกที่สองนี้กำลังจะมานะครับ

คำถามสำคัญคือถึงเมื่อไหร่ฝนที่ตกเนี่ย

เพราะว่าตกแบบนี้เสี่ยงภัยทั้งน้ำมา

บอกเลยว่านานก็คือต้องเตรียมตัวรับมือต่อไปนะครับ
แต่ว่า ดูจากฝนเมื่อวานนี้ที่ตกลงมาซึ่งเป็นฝนที่คาดการณ์ว่าจะเป็นฝนที่ค่อนข้างตกหนักแล้วก็ตกเยอะที่สุดถ้าหากจุดไหนตกแล้ว ไม่เกิดการท่วม ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมามาจนถึงเช้าวันนี้ หลังจากนี้เป็นต้นไปพื้นที่เหล่านี้ปลอดภัย ครับ
ตกลงมาแล้วก็ท่วมซ้ำเติมแล้วก็จนทำให้เกิดความเสียหายมากยิ่งขึ้นเนี่ย
ตรงนี้ถือว่าเป็นพื้นที่ต้องจับตามอง
เพราะว่ากลุ่มฝนที่จะตกต่อไปก็จะไปตกซ้ำจุดเดิมจุดเดิม
ก็จะยากต่อการเยียวยาต่อไป

วันนี้เดี๋ยวเราจะเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นกับระบบพยากรณากาศของเรานะครับ
คุณผู้ชมครับจากการตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
สถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้อย่างที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้

เพราะว่ากลุ่มฝนนั้นถึงแม้ว่าจะหมดในห่วงระยะเวลานี้แล้ว
ก็ยังมีกลุ่มฝนกลุ่มอื่นนะครับที่จะเคลื่อนที่เข้ามาปกคลุม
บริเวณพื้นที่ภาคใต้เน้นฝั่งอ่าวไทยอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าเป็นอิทธิพลของลมมรสุมที่ตอนนี้กำลังค่อนข้างแรงละทีเดียว
ราฟิกนี้เป็นกราฟิกแสดงภาพรวม
ปริมาณน้ำฝนสะสม สี่สิบแปด ชั่วโมงหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
คำนวณต่อไปนะครับจนถึงเย็นวันพรุ่งนี้
จะสังเกตว่ากลุ่มฝนส่วนใหญ่นั้นยังคงมีการกระจายตัวในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ตั้งแต่ตอนบนไปจนถึงตอนล่างนะครับ
แต่ว่าหลังจากนั้นครับจะสังเกตว่ากลุ่มฝนที่ตกเยอะเนี่ยนะครับ
ตอนบนหายไปแล้วเหลือแต่ตอนล่าง
แถวบริเวณพื้นที่จังหวัดสุราธานี
ลงมาจนถึงบริเวณพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
กลุ่มฝนตกหนักนั้นขณะนี้ได้เลื่อนออกไป
อยู่กลางทะเลแถวทะเลอันดามันเกาะนิโคบา

แต่อย่างที่บอกแล้วครับว่ายังคงไว้วางใจไม่ได้
ยังคงมีอีกหนึ่งกลุ่มฝนที่มีโอกาสที่จะเคลื่อนตัวเข้ามาปกกลุ่มในเมืองไทยของเรา
เพื่อเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับดูกราฟิกนี้นะครับ
สังเกตว่ามีการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนมาเป็นระยะระยะนะครับ
หนักบ้างเบาบ้างสลับกันไปอย่างต่อเนื่องตลอด สี่สิบแปด ชั่วโมงหลังจากนี้นะครับ
โดยกลุ่มฝนกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจเป็นกลุ่มฝนค่อนข้างใหญ่
ตอนนี้กำลังเคลื่อนตัวอยู่แถวบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่าง
มีโอกาสที่จะเคลื่อนที่เข้ามาปกกลุ่มในเมืองของเรา
ทีนี้ตัดภาพมาแค่เมืองไทยของเรานะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปกลุ่มฝนตกจุดไหนบ้างอยากให้คุณผู้ชมได้ดูดีนะครับ
นี่คือกลุ่มฝนที่คาดการณ์ว่าจะมาตกในวันพรุ่งนี้
ขออภัยนะครับในคืนนี้ช่วงประมาณสองทุ่มหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
ก็คือในบริเวณพื้นที่ตอนกลางยังมีตกอยู่ปะปลาย
หลังจากนั้นครับในวันพรุ่งนี้กลุ่มฝนส่วนใหญ่นั้นก็จะเน้นตกฝั่งอ่าวไทยนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนกลางของภาค
หลังจากนั้นครับในช่วงวันพฤหัสบดีช่วงเย็นๆกลุ่มฝนก็จะเน้นตกบริเวณทางตอนล่างซะส่วนใหญ่นะครับ
จะสังเกตว่าหลังจากนี้กลุ่มฝนนั้นจะมีลักษณะการ เลื่อนต่ำลงมาปกคลุมบริเวณทางตอนล่างของประเทศไทยนะครับ
ที่เป็นแบบนี้เนี่ยนะครับก็เพราะว่าตอนนี้เองหนึ่งปัจจัยสำคัญก็คือเรื่องของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่ามรสุมฤดูหนาวนั้นมีกำลังแรงมากยิ่งขึ้น
แรงแบบนี้เองจึงถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญครับที่จะทำให้สถานการณ์คลื่นในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยรุนแรงด้วยเช่นเดียวกัน
พื้นที่สีเขียวที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้เป็นบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับ
ปกคลุมประชิดชายฝั่งในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยตั้งแต่ตอนกลางไปจนถึงตอนล่างอย่างต่อเนื่อง
ใครที่จะเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับ
เรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่งที่แรงแบบนี้เป็นผลมาจากมวลอากาศเย็นนะครับ
ที่หลังจากนี้เป็นต้นไปครับจะค่อยๆแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง
และการคาดการณ์มวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาในครั้งนี้เนี่ยนะครับ
คาดการณ์ว่าจะมีการแผลลงมาอย่างต่อเนื่องยาวไปถึงสิ้นเดือนนั่นเลย
แน่นอนครับเมื่อบริเวณทางตอนบนนั้นมีอากาศเย็นๆทางตอนล่างฝนก็จะมีกำลังแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ
แต่ถ้าหากเย็นมาก ฝนนั้นก็จะเลื่อนไปตกบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างซะส่วนใหญ่นะครับ
นี่คือลักษณะการพยากรณากาศที่เราต้องจับตามองนะครับ
ใครที่อยู่ทั้งภาคเหนือทั้งภาคอีสานรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ช่วงนี้นอกจากจะต้องระมัดระวังการใช้ชีวิตแล้วที่สำคัญดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ